คุณผู้ชมค่ะข่าวต่อไปนี้ต้องร้องเพลง Happy Birthday ไหม?

เออจะบอกว่า happy birthday ย้อนหลังนะคะ
ให้กับร็อกเกอร์รุ่นใหญ่เสกโลโซ
ปีนี้พี่เสกสี่สิบหกปีแล้วนะจ๊ะ
เรื่องราวเนี่ยอาจจะมีอีรุงตุงนังมาบ้างในประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมา

ข้างกายตอนนี้มีภรรยายืนหนึ่งพี่การวิพากรเป็นแม่งานให้
จัดการสิ่งต่างเอาไว้ให้กับสามีแบบครบครันค่ะ

ถวายพระทหารถวายสังขทานให้พระสงฆ์
จำนวนสิบสองรูปนะคะจากวัดเขาคอกนครนายก

พี่เสกเนี่ยเซ็นใต้ฐานพระองค์เล็กแก้กรรมด้วย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายให้มาอโหสิกรรมต่อกันค่ะ
ตัดกรรมตัดขาดกันตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไป

อกจากนี้ก็โพสต์ข้อความถึงคุณสามีอีกด้วย

การจัดเตรียมให้เธอทุกอย่างแล้ว
ขอให้เธอพ้นทุกข์พ้นโศกโชคดีมีชัย

วยพรวันเกิดให้กับพี่เสกกันเยอะเลยทีเดียวนะคะ
และนอกจากนี้ค่ะในช่วงเย็นพี่การก็จัดงานปาร์ตี้เล็ก